มีชาวบ้านแล้วก็เชื่อว่าจะโชคดีเหมือนกัน จะเจอกับโชคใหญ่เลย จริงเปล่า
เพราะเขาเจอกับสิ่งนี้เข้าไปโอ้โหแตกตื่นกันทั้งหมู่บ้าน
ไม่คิดว่าจะเจออะไรยิ่งใหญ่ขนาดนี้ยิ่งใหญ่
ลองฟังเสียงชาวบ้านแล้วไปดูด้วยว่าเขาตกใจกันขนาดไหน
ครับ

อุ้ยตายอะ ไม่รู้

ตัวใหญ่มาก ใหญ่จริงอะไรจริงครับ
ใหญ่กว่าแขนคุณพี่ท่านนี้อีก

บ้านพรุเตยอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง

ที่สามสิบห้าทับหนึ่งหมู่สี่บ้านพรุเตย

รีบมาจับเลยครับเจอกับงูจงอัง

เขาบอกว่าในพื้นที่เนี่ย
เจอความยาวระดับหกเมตรเนี่ย

น่าจะใหญ่ที่สุดตั้งแต่เราอ่านข่าวมาคุณชนะ เจ้าแม่จงอางเลยมั้งเนี่ย

เขาใช้เวลานานกว่ายี่สิบนาที
ถือว่าเร็วแล้วนะยี่สิบนาทีถือว่าเร็วนะตัวใหญ่ทุลักทุเลนะ ไม่ง่ายอะ
แล้วต้องใช้กู้ภัยกว่าห้าคนห้าหกคนมาช่วยกัน
แล้วผู้หญิงทั้งนั้นเลยอะ ผู้ชายก็มีแล้วเนี่ยครับไปนะไปสอบถามคนนี้ดีกว่า
นางสาวสุนันทาด้วงเกลี้ยงเป็นเจ้าของบ้านแล้วเป็นคนที่พบเจอเจ้างูตัวนี้

ยังไงคะ เธอบอกว่าตอนแรกก็นั่งพูดคุยเมาส์มอยกับเพื่อนบ้านเอ๊ะงวดนี้เราจะ
ซื้ออะไรกันดีนะ ซื้อหรือยังซื้อหรือยังโอ้ยังเลย ซื้อหรือยังล่ะ
งี้ละกันเธอลองหันไปมองเผื่อจะรู้ว่าจะซื้ออะไร
ดูอะไรเหรอดูงูอะสิงูโผล่ออกมา
โผล่มาที่บ้านครับตกอกตกใจ
ทีนี้วงแตกเลยครับ
พักพวกกระจัดกระจายเลยครับ ไม่ได้ตำรวจมานะที่กระจายแตกวงอะ ไม่ใช่ว่าตำรวจลงแต่ว่างูมาครับ
แล้วก็ไปตั้งสติกันได้สุดท้ายแจ้งกับคุณตำรวจแล้ว

งูมันตัวใหญ่ขนาดนี้น่าจะเป็นพญางูทวดเลยล่ะ

แล้วมันมีเรื่องที่น่าเชื่อไปกว่านั้นคือ

ชาวบ้านที่นั่นเนี่ยเขาก็เดินมา

ที่เห็นเนี่ยชาวบ้านเขาก็ตกใจใช่ไหมว้าย

เพราะเขาเชื่อว่าจะได้โชคได้ลาบจากงูตัวนี้

ถูตัวงูนี่แหละไปถูพี่กู้ภัยทำไม
พี่เขาเหนื่อยหน้ามันหมดเลย
จริงปะเนี่ย จริงไปบางคนไปถูถูถูเนี่ยไปจับ

เขาจับเฉยหรือเปล่าคุณว่าเขาไม่ถูก

ทาแป้งมันจะเป็นแป้งตางูหรือเปล่าหรือยังไง กินอะไร
เป็นความเชื่อใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเราเล่าเรื่องของข่าวงูนะว่ามันตัวใหญ่จริง
ขนลุกจริง โอ้ยตัวใจมาก แล้วแตกทั้งหมู่บ้านล่ะครับ
ถือว่าเจ้าของบ้านนี่มีสตินะดิฉันพูดจริงนะที่เขาแบบทันท่วงทีในการแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
บางคนอย่างที่บอกอะโอ้โหเป็นลม โอ้โหทำอะไรไม่ถูกขาแข้งอ่อน
เออใช่ ใหญ่ใหญ่มากใหญ่กว่าแขนพี่ผู้หญิงที่ถือใหญ่กว่าขาใหญ่กว่าแขนพี่กู้ภัย
แล้วคือมันคืองูจงอางไง แล้วหลังจากนี้เอาถุงอะไรใส่ไปอะ
เออนั่นแหละสิเขาก็ ไม่ได้ ถ่ายตอนที่ใส่ถุงลงไปซะด้วย กระสอบอะไรใหญ่ขนาดนั้น
แล้วเขามัดมือมัดเท้าไหม มันไม่มีไม่มีเท้าครับมันเลื้อย
นึกว่าเหมือนจับได้แล้วก็จับกดลงแล้ว
มันไม่ใช่คนร้ายไม่ใช่ตัวเงินตัวทองที่เคยจับ
ท่านี้ แหมทำเหมือนใช่ ทำบ่อย